แม่บ้านประจันบาน มามา
มาช่วงนี้นะคะยังมีโฟมล้างหน้าไข่ที่กระชับรูขุมขนทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้นมารีวิวอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชม

สำหรับตัวนี้เลยนี่ไม่เหมือนตัวแรก

อะเนาะอยากรู้ เปิดแล้วก็บีบมามัน
จะเป็นโฟม อ๋อก็คือเป็นโฟมแบบว่านุ่มแบบหยุบยุบอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่
ดูแล้วฟังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วต้องบอกว่ามันดูดีมีประโยชน์เนอะ
พูดเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นไข่
หอมอ่อนแล้วก็เนื้อเป็นเนื้อมูสนุ่ม

เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอย่างเรา

แล้วก็ช่วยดีท็อกสารพิษต่าง
บนใบหน้าเราไปเจอมลภาวะที่มันสกปรก

พวกแบบเอาขนาดสิวเซียนยังหลุดเลยอะ

อันนี้ของเขามีส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงเลยนะ

ไข่ขาวไข่แดงต้านอนุมูลอิสระนะ

ทดลองดูซิว่าคุณภาพสมกับราคาหรือเปล่า

เราจะได้ตัดสินใจกันถูกว่าควรคู่กับการเอามาล้างหน้าหรือไม่

เย้

สำหรับผลิตภัณฑ์ไข่สารพัดสวยตัวที่สองของเรานะคะ
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้พิมตื่นเต้นมากที่จะได้ลองนะคะ
คือคุณเขย่านะคะแล้วก็กดออกมาเขาจะมีเนื้อนะคะที่เป็นอนูโฟมที่ละเอียดกว่าโฟมทั่วไปนะคะแล้วก็พิเศษตรงที่เป็นไข่เพราะฉะนั้นมีส่วนผสมของทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะอุดมไปด้วยวิตามินนะคะสรรพคุณความสามารถของเขาเนี่ยนะคะก็คือช่วยดึงความมันสิ่งสกปรกออกจากผิวของเราโดยไม่ทำให้ผิวของเราแห้งตึงนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้ทั้งบ้านค่ะเพราะว่าเนื่องจาก
เป็นเนื้อโฟมแบบนี้นะคะ สามารถที่จะใช้โกนขนนะคะ โกนหนวดได้ด้วย เพราะนั้นเรียกว่าคุณผู้ชายใช้ได้ คุณผู้หญิงใช้ดีค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเนื้อโฟมของเขาละเอียดขนาดไหนค่ะ ว้าว สุดยอดเลย คือแบบว่า แน่นมากๆเลยค่ะ นี่คือแบบ นี่คือพิมพ์กดเลยนะคะ แน่นมาก ละเอียดมาก
มาดูเนื้อกันนะคะ อยากจะให้เห็นตรงนี้ว่าแบบ แน่นตันมากๆกับเนื้อมูสของเขาสุดยอดจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบนะคะด้วยการล้างลงบนใบหน้าข้างซ้ายของพิมค่ะ
ด้วยความที่เนื้อของเขาแน่นมากนะคะทำให้เวลาที่ล้างลงบนใบหน้าเนี่ยนะคะ
รู้สึกได้เลยว่า ปลายนิ้วของพิมพ์เนี่ยนะคะไม่ได้สัมผัสกับผิวเลยนะคะ
นุ่มจริงๆแน่นมาก ดูสิคะ
แล้วก็หนึบไปกับผิวหน้าของเราเลยด้วยนะคะ

เพราะฉะนั้นระหว่างที่คุณล้างหน้าไปเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบกลิ่นหอมแล้วนะคะ

เอาละค่ะตอนนี้พิมก็ล้างมาพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวพิมจะ
ทำการล้างออกนะคะ เพื่อมาพิสูจน์กันซิว่าหลังจากที่ล้างน้ำออกแล้วและซับแล้วเนี่ยนะคะ
ผิวหน้าของพิมชุ่มชื่นหรือว่าแห้งตึงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากซับหน้าแล้ว
ตอนนี้พิมรู้สึกว่า ผิวหน้ายืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ คือเรียกว่าสามารถขยับไปกับการจับแล้วก็การเคลื่อนของผิวหนังได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่รู้สึกแห้งตึงเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นเขาหอมมากนะคะ ตอนที่พิมพ์ล้างออกเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่า
Egg Mousse Soap ตัวนี้เนี่ยนะคะ เมื่อบีบออกมาเนี่ยเขามีลักษณะเป็นมูสแล้วเลยนะคะ คือเป็นโฟมออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การล้างออกเนี่ยนะคะ เป็นไปอย่างง่ายดายค่ะ
เห็นใจป้าพิมมากเลยต้องลำบากล้างหน้าทีละครึ่งหน้านะคะตอนนี้ก็หน้าสะอาดสดใสทั้งใบหน้าเรียบร้อย
และที่สำคัญนะป้าพิมยังให้ข้อมูลกับเราครบถ้วนด้วย
ใช่แล้วงั้นเราสามคนก็พร้อมแล้วที่จะไปติดเลทกันนะคะกับโฟมล้างหน้าไข่กระชับรูขุมขนหน้านุ่มชุ่มชื้นกันเลยค่ะดีไหมคะ

ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจไม่ถูกก็ต้องมาช่วงนี้เลยในช่วง

อ่าที่จะไปอย่าให้เสียเนี่ยอันดับแรกเลยราคา

มันรู้สึกว่าราคามันแบบใครก็ใช้ได้ไม่เปลืองสองร้อยยี่สิบเก้าบาทมันคุ้มอะ
แล้วจริงแล้วไอ้ก็ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะ

แล้วตอนนี้ให้เราเอาไข่ขาวแล้วรู้คุณสมบัติของมัน

มันก็ต้องผ่านกระบวนวิธีขั้นตอนในการทำให้มันแบบ
ไม่มีกลิ่นในการใช้ได้จริงแล้วราคามันถูก
ใช่ชอบชอบที่แบบว่าเขาแบบคิดค้นดี

อันนี้ชอบจริงราคาถูกชอบเห็นด้วยหมดเลย
ใช่จริงเห็นด้วยเหมือนกันอย่างเลยนะคะ
เขาคิดเขาเรียกว่าครบกระบวนการเลยแก้ปัญหาให้เราหมด
คือดึงข้อดีของไข่ขาวออกมาใช้แล้วก็กำจัดข้อเสียให้เราเรียบร้อย

เพราะจริงแล้วต้องบอกว่าวัตถุดิบอันนี้ต้นทุนก็ไม่ได้แพงนะ
แล้วเขาก็ทำราคาสมราคาดีจริง
ใช่ดีมากเลยสำหรับตัวแรกก็จัดไปอย่าให้เสียเลยนะคะ
สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ Too Cool for School

สองสาม เอานี่เอานี่

อุ้ย เฮ้ยขอคิดดูก่อนเหรอแม่ คิดดูก่อน ก่อนเป็น

คืออย่างนี้เวลาที่เป็นมูสเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าเวลาตอนที่เรากดนะมูสเนี่ย
การขับเคลื่อนของของตัวมูสออกมาเขาจะต้องใช้แก๊สใช่ไหม

เพราะฉะนั้นจนช่วงหลังเวลาที่แก๊สมันเริ่มอ่อนแรง

สายนั้นเหรอแต่น้องอะให้แบบหัวใจเนี่ยจะอยากใช้เลยอะ

คิดดูดิถ้ามันอยู่บนหน้าเราแล้วมันแบบได้แบบหมุนขึ้นไป

เวลาจะเบียบเนี่ยมันออกมามันเยอะคุณแม่ก็ไม่
ไม่ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว เยอะไปอยากจะใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียว โอ้คุณแม่
และวันนี้ทั้งสามแม่บ้านก็เต็มอิ่มไปกับโฟมล้างหน้าทั้งสองตัว
ทั้งสามแม่บ้านก็ไม่ลังเล จัดไปให้เสียกันทั้งสามคน
ส่วนแม่บ้านท็อปขอคิดดูก่อนค่ะ
แม่แต่มันดีจริง ๆนะ แล้วมันใช้ได้นานนะ เออใช้แค่ เนี้ยได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอา

ทั้งสองแบรนด์มีมาแจกท้ายรายการด้วย
ใช่ใช่แต่ว่ากฎกติกาเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามนะคะท้ายรายการค่ะ

มาแล้วผู้ชายในฝันของเราคุณผู้ชม
เขาเป็นพ่อบ้านในอุดมคติของสาวนะคะ
รักลูกรักเมียเล่นกีต้าก็เก่งร้องเพลงก็เพราะ

จะเป็นใคร จะเป็นใครช่วงหน้า
อ้าวงั้นมารอเจอกับเขาเลยค่ะช่วงหน้าช่วง
ผู้ชายในฝัน